น้องฟ้าลูกจ้างหนุ่มวัยยี่สิบเก้าปีนะคะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมตามข่าวนี้กันมาอยู่แล้ว
ที่ถูกเจ๊กั้งที่เป็นในจ้างอะค่ะ
รวมถึงในอ้วนที่เป็นลูกน้องของเจ๊กั้งรุมทำร้ายร่างกาย
คงไม่ต้องอธิบายบาดแผลอะไรมากมาย

แต่บาดแผลที่หนักที่สุดนะคะ
คือที่ปากกับที่อวัยวะเพศ
วันนี้ที่เราจะตามให้ต่อคือ
เรื่องของการให้ความช่วยเหลือค่ะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากที่เราเล่าข่าวนี้ไปเมื่อวาน
อยากจะส่งความช่วยเหลือไปที่น้องฟ้านะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปหาที่บ้านที่ลบบุรี

ก็มีโซฟาแบบนี้กางมุ้ง
ก็ต้องนอนแบบพักชั่วคราว

อยู่กันหลายชีวิตเนี่ยนอนกลางมุ้งกันแบบนี้
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเรา
ไปคุยกับฟ้าค่ะ คือไป
ถามเนาะว่าตอนนี้อาการบาดเจ็บเป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหมมีการไปรักษาบ้างหรือยัง
ฟ้าบอกว่าเบื้องต้นเลยขอบอกแบบนี้ก่อนว่าดีใจมากที่ไม่ถูกทำร้ายอีกแล้ว
นี่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ สิ่งที่ลำบากที่สุด มันคือเรื่องของการเข้าห้องน้ำ ครับ
เพราะอย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะว่าแผลที่หนักที่สุดคือที่ปากกับที่อวัยวะเพศ
ไม่ต่ำกว่าห้าครั้งตามตัวมันเจ็บไปหมดเลย
คืนไหนมุดเข้ามุงไม่ไหวก็นอนโซฟานี่แหละ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลต่อให้ลำบากขนาดไหนฟ้าบอกว่า
ก็ยังดีกว่าอยู่กับเจ๊กั้ง
เพราะอย่างน้อยก็ไม่ถูกทำร้ายร่างกายอีกแล้ว
ทีนี้ต้องถามเรื่องของการรักษาตัวนะคะ
ทีมข่าวก็ถามว่าชีวิตหลังจากนี้ฟ้าจะยังไงดี
ถ้ารักษาตัวหายแล้วเนี่ยฟ้าอยากจะทำงานอะไร
ฟ้าบอกว่าเมื่อก่อนก็ไม่เคยคิดว่าชีวิตจะทำอะไรได้ตามใจ
เพราะกลัวว่าตัวเองจะเป็นภาระให้พี่ชาย
ก็เลยต้องทนอยู่กับเจ๊กั้ง
คืออันนี้คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาถามเยอะ
ว่าแล้วทำไมฟ้าต้องทนอยู่กับเจ๊กั้งล่ะ
วันนี้ฟ้าก็เลยตอบแบบนี้ไงคะว่ากลัวว่าจะเป็นภาระให้คนอื่น

เขาจะทำร้ายอย่างน้อยก็มีที่อยู่มีที่อยู่มีที่กินอะ
ทนฟ้าทนค่ะ
ฟ้าบอกว่าจริงก็ไม่รู้หรอกนะว่าหลังจากนี้
พอรักษาอาการบาดเจ็บของตัวเองเสร็จแล้วอยากจะทำอะไร
แต่ถ้าจะให้กลับไปเลี้ยงสัตว์ดูแลสัตว์ก็ได้นะ
เพราะว่าฟ้าเคยทำงานช่วยสัตวแพทย์มาก่อน
สมัยตอนอายุสิบห้าสิบหกอะค่ะแล้วก็โชว์ภาพให้เราดูด้วยเป็นภาพในมือถือ

นี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นภาพซ้ายมือเนาะ

ก็ยังชอบอยู่เหมือนเดิมไม่ได้รังเกียจ
ก็เห็นสุนัขเห็นอะไรที่ข้างทางที่มันดูแย่ก็ไม่ได้รังเกียจ

มีโดน สุนัขโดนแมวกัดแมวขวนก็มันไม่ได้โกรธไม่ได้อะไร
ทีมข่าวของเราคุยกับพี่ชายของฟ้าด้วยนะคะ
นายในจรอายุ๓๒

เขาก็บอกว่าเอาจริงนะโกรธตัวเองเหมือนกัน
ที่ไม่ช่วยน้องออกมาเร็วกว่านี้
ที่ผ่านมาเจ๊กั้งจะทำให้น้องรู้สึกว่าเป็นภาระกับคนอื่น
ฟ้าเลยต้องทนเหมือนรู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระตลอดเวลาไง

ที่ผ่านมาจรบอกว่าเคยพยายามคุยกับเจ๊กั้ง
ว่าขอรับฟ้าน้องชายคนนี้กลับมาอยู่ด้วยได้ไหม
แต่เจ๊กั้งก็แบบแหมสร้างเรื่อง

น้องเขาอยู่กับอยากอยู่กับเจ๊

ก็เลยไม่ได้คุยก็เลยไม่ได้รับกลับมา
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาถามว่า
ทำไมไม่ไปช่วยน้องชายให้เร็วกว่านี้
พี่ชายให้คำตอบเอาไว้แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมว่าพยายามแล้ว
แต่เจ๊กั้งก็เหมือนกับสร้างเรื่องว่าน้องไม่อยากกลับมาอยู่ด้วย

คุณผู้ชมค่ะพี่ชายญาติญาติก็พาฟ้า
ขึ้นรถไปที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสิงห์บุรี
ทีมสหวิทยาการเขาก็ให้ข้อมูลว่าจากการพูดคุยกับฟ้าเนี่ยนะคะ
ข้อสรุปว่าฟ้าเป็นผู้เสียหาย
ที่เกิดจากการถูกบังคับใช้แรงงาน
ก็ต้องส่งต่อข้อมูลให้ทางพนักงานสอบสวน

พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสิงห์บุรี
ก็เลยบอกว่าในเรื่องของการรักษาพยาบาล
ทางพมจะดูแลตามสิทธิ์เรื่องของการรักษา
เบื้องต้นให้เงินช่วยเหลือไปสามพันบาท
สำหรับการเดินทางพาฟ้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ส่วนเรื่องของการส่งเสริมอาชีพหลังจากนี้
พมก็จะช่วยให้คำปรึกษาแล้วเดี๋ยวจะคุยกับฟ้าอีกที
ว่าจะไปทำงานอะไรได้บ้างแต่ยืนยันว่าจะช่วยนะคะ
นายเกิดผลแก้วเกิดก็ลงพื้นที่ไปด้วยค่ะ
ก็บอกว่าในทางกฎหมายเนี่ยนะเดี๋ยวจะช่วย

เรื่องฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายค่าสินใหม่ทดแทนจากเจ๊กั้งนะ

ครับถ้าต้องยึดทรัพย์ยึดหมายึดอะไรเดี๋ยวทำให้
เจ๊กั้งมาให้หมดมาขายท่อตลาดเอาเงินมาช่วยฟ้า
เพราะว่าฟ้าต้องการเงินในการรักษาตัวด้วย
ถูกต้องแล้วสิ่งที่เจ๊กั้งทำมันผิดกฎหมายด้วย
มันฟ้องทางแพ่งได้ เรียกค่าเสียหายได้ ครับ
นายเกิดผลบอกว่าเดี๋ยวผมจะมาช่วยฟ้าเอง

ก็คงต้องดูว่าจะช่วยอะไรได้บ้าง

ไม่แน่ใจว่าทางราชการจะสนับสนุนหรือช่วยเหลือส่วนไหนบ้าง
เพราะว่าตอนนี้ อย่างน้อยพนักงานสอบสวน

ว่าจะต้องมีการส่งตัวไปตรวจสุขภาพจิตด้วย

ถ้ามันจะต้องรักษาต่อเนื่องก็ต้องว่ากันอีกทีนึง

ผมว่าคนที่ทำร้ายน้องเนี่ยจะต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ
ถ้าจะต้องยึดทรัพย์สินหลังจากสารพิพากษานะครับ

ก็ต้องต้องทำแล้วก็ต้องมารักษาน้องให้ได้
นี่ค่ะทนายเกิดผลให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะว่า
สิ่งสำคัญเลยต้องขยายผลเพิ่มในการเอาผิดเจ๊กั้งค่ะ

สองมันเป็นเรื่องของการบังคับใช้แรงงานนะ
สามจะย้อนไปดูเรื่องที่เจ๊กั้งใช้ฟ้าเปิดบริษัท

ฟ้าเคยเซ็นเช็คหลายใบเลยนะคะ

ใช่ค่ะอันนี้ต้องตรวจสอบนะคะ
ว่าเซ็นเช็คอะไรเอาไปแอบอ้างให้กับลูกค้าหรืออะไรหรือเปล่า

น้องฟ้าเรื่องของบาดแผลที่ปาก

จะยังไงกันดีจะยังไงกันดี

เดี๋ยวขออนุญาตพาฟ้าไปพบทันตแพทย์

ว่าจะรักษายังไงได้บ้าง
ไปพบกับทันตแพทย์หญิงชัดระวีสุนทรกำจรพาณิชย์
ทันตแพทย์ประจำคลินิก ฟอร์ฟัน เดนทัล คลินิก นะคะ
ไปตรวจเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะว่าสภาพช่องปากของฟ้าเนี่ย
หลังจากโดนทำร้ายแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
คือฟ้าเมื่อวานที่คุณเขียนมาสอนบอกอะไรนะ
ถึงขั้นบางทีทนไม่ไหวต้องเอาเอาครีมครีบปาก

ก็ฟันหักหกซี่คุณภาคภูมิใช้ครีมหนีบถอนเองไปสามซี่
รากฟันไม่สมบูรณ์เลยคุณหมอบอกว่ามันร้าวไปทั้งปากแล้วอะค่ะครับ
ทั้งปากเนี่ยนะคุณผู้ชมฟ้าเหลือฟันที่สมบูรณ์แค่สองซี่
ทั้งปากเหลือฟันสองซี่ นี่คือสมบูรณ์นะฮะ
โอ้โห ถามคุณหมอว่าคุณหมอแล้วแบบนี้เราจะต้องรักษาฟ้าเขายังไงดีคะ
ปรึกษานิดนึง คุณหมอบอกว่าก็ต้องไล่ทำไปทีละอย่าง
เร่งด่วนคือรักษารากฟันมันก็เป็นค่าใช้จ่ายสูงนะ
ซี่ละห้าพันถึงเก้าพันแล้วแต่อาการนะ
กรณีที่ต้องฝังรากเทียมซี่หนึ่งสี่ห้าหมื่นนะใช่
ถ้าต้องทำฟันเทียมก็ราคาต่างกันไปซี่ละเจ็ดพันถึงสองหมื่น
รวมแล้วราคามันสูงนะการทำฟันอะ
คือมันไม่รู้ว่าเรื่องสิทธิในการรักษาพยาบาลจะครอบคลุมหรือเปล่าด้วยซ้ำ
เดี๋ยวฟังคุณหมอดูนิดนึงค่ะ
ถ้าริมฝีปากก็จะเสียหายเยอะเลยผิดรูปร่างแล้วก็บวม
แล้วก็มีการ เอ่อ เหมือน เหมือนเป็นพังผืดตึงอะค่ะ ไม่สามารถที่จะอ้าปากได้ได้กว้าง
แล้วก็บางส่วนของริมฝีปากนี่ก็จะเจ็บเจ็บอยู่
ส่วนฟันเนี่ยโดยส่วนใหญ่ที่จะเห็นที่มันมีรอยหักเนี่ยจะเป็นฟันหน้า
จากใบหน้าเนี่ยอาจจะต้องเป็นหมอศัลยกรรมและใบหน้าค่ะ
เพื่อตกแต่งริมฝีปากใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ให้
ให้กลับมาเหมือนเดิม
ตรงนี้อาจจะต้องให้คือเป็นคุณหมอ
หมอฟันร่วมกับคุณหมอศัลยกรรมใบหน้าร่วมกัน ค่ะทั้งคู่
อาจจะต้องต้องดูในเรื่องนี้ก่อน
ส่วนในเรื่องของฟันเทียมในการ ที่จะไปแทนที่ช่องว่าง
หรือต้องถอนออกเพิ่มเติมเนี่ยจะทำที่หลังแหละ
แต่อาจจะต้องแก้ไขพวกที่เป็นบวมหรือว่าพวกริมฝีปากเนี่ยให้เรียบร้อยก่อน
นี่ค่ะค่าทำฟันต้องใช้คำว่าเกือบทั้งปากจริง
เพราะว่าทั้งปากเหลือฟันสมบูรณ์อยู่แค่สองซี่เท่านั้น
แล้วอย่างที่ทันตแพทย์ท่านนี้บอกคือก็ต้องร่วมกับแพทย์ในเชิงศัลยกรรมค่ะ
ดูแลเรื่องของริมฝีปากของน้องฟ้าด้วย
คือไม่ไม่ใช่หมายความว่าจะมีฟันอย่างเดียวแล้วก็จะสมบูรณ์ใช่ไหมมัน

ใช่เพราะคุณหมอบอกว่าด้วยความที่มันบวมมันฉีกมันตึงอะค่ะ
ฟ้าจะอ้าปากไม่ค่อยได้เพราะอ้าปากไม่ได้เวลาจะกินข้าวกินอะไรจะยากมาก
แล้วฟันเหลืออยู่สองซี่คุณผู้ชมนึกดูเวลาจะเคี้ยวอะไรอะ
มันลำบากมากนะคะอันนี้คือชีวิตความเป็นอยู่เลยนะคะ

คือแล้วไม่ใช่แค่ฟันกับปากนะ หูเขาอีกอะใช่ไหม
ใบหูเขาอีกใบหน้าบวมปูดนี่เดี๋ยวมันอาจจะยังยุบได้ใช่ไหม
โอ้โหนี่มันโอ้แล้วเจ๊กั้งนี่เขาจะรับผิดชอบยังไงเนี่ยใช่ไหมก็ต้อง

และคุณผู้ชมส่งข้อความมาทางเพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวส์โชว์บอกว่าฝากหน่อย
สภาพจิตใจ สภาพจิตใจของฟ้าสำคัญนะโอ้โหนี่สำคัญ
อกจากจะช่วยรักษาอาการเจ็บปวดภายนอกแล้วเนี่ย
ความเจ็บปวดในจิตใจเป็นหลายปี
คุณเขียนมาสอนแล้วดูตาก็ไม่รู้ว่าตาเขาเป็นยังไงนะสอง
ใช่ค่ะแล้วเหมือนกับโครงหน้าคือผิดรูปไปเลยเห็นไหมคะ
โครงหน้าคือผิดรูปเลยเหมือนกับบอบช้ำโดนกระแทกอยู่บ่อย

นำตัวเจ๊กั้งกับในอ้วนไปชี้จุดเกิดเหตุ
ว่าไหนทำร้ายฟ้าตรงไหนยังไงบ้างชี้จุดให้หมดนะคะ
ช่วงบ่ายก็คุมตัวเจ๊กั้งไปฝากขังที่ศาลค่ะ
ครับ ขอโทษค่ะ พร้อมที่จะเยียวยาทุกประการค่ะ
หนูถามฟ้าว่าฟ้าที่โดนตีจูโทษทีนะพี่
เขาบอกว่าที่แข็งเพราะเขาปวดฉี่เจ๊เชื่อไหม?
น้องต้องอยู่ในเหตุการณ์ค่ะ

อย่างเรื่องอาวุธ เสืออยากขอโทษจากใจจริง

ขอเข้ามาก็ยอมค่ะ โอเคค่ะ

เคยคิดจะทำอะไรเขาค่ะ ยังไงก็ไม่แก้แค้นเนอะ
สิกรรมซึ่งกันและกันค่ะไม่จองเวรซึ่งกัน
พี่ก็ไม่เคยทิ้งเขาเลยสิบห้าปีมาไม่เคยทิ้งเขาเลย รักสิค่ะ รักไหม
ผูกพันกับเขา แต่เขากับพี่ต่างกัน ครับ โอเคขออนุญาตนะครับ พี่อ้วนเจ๊บังคับพี่เปล่า

หายฝากขอโทษผู้เสียหายด้วยแล้วกันครับผม
นี่คือเจ๊กั้งกับในอ้วนลูกน้องเจ๊กั้ง
ที่ร่วมกันทำร้ายร่างกายน้องฟ้า
เขาขอโทษนะคุณภาคภูมิแล้วยังไงอะคะ
คือไม่ใช่ขอโทษธรรมดานะบอกกราบขอโทษ
แต่แล้วจะยังไงล่ะคะแล้วชีวิตของฟ้าล่ะ
ใช่มันแลกกันได้ไหมใช่ไหมมันแลกกันได้ไหม
คือเท่าที่ฟังเนี่ยอย่างในอ้วนเนี่ยบอกว่า
ใช่ผมยอมรับผมทำ ทำเพราะโมโหเรื่องฟ้ามาทำลายทรัพย์สินอะไรก็ว่าไป ค่ะ
เขาก็พยายามจะให้การภาคเศษมาตลอดนับตั้งแต่เป็นข่าวนะคะ
เขายอมรับแหละว่าเขาทำร้ายแต่เขาจะอ้างว่าเขามีเหตุผลในการทำร้าย
เขาจะอ้างว่าเป็นการลงโทษฟ้าเกเรบ้างฟ้าดื้อบ้างฟ้าขโมยของบ้าง

เราไม่ได้อยู่ในในยุคแบบธาตุอะใช่ไหม ค่ะ
เขาทำร้ายทรัพย์สินเขาขโมยของขโมยเงินคุณก็ไปแจ้งความ
ถ้าเขาเป็นลูกน้องที่ไม่ดีก็ไล่เขาออกก็ให้เขากลับไปอยู่กับครอบครัวของเขา
ไม่ต้องรั้งเขาไว้ ใช่ถูกต้อง ก็ไม่ต้องจ้างเขา
คือเจ๊กั้งกับพี่ชายของฟ้าเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเคยคบหากันอะไรกัน
ใช่ค่ะก็เลยรู้จักกันแล้วพอเลิกกันแล้วเนี่ย
พี่ชายก็เลยฝากน้องเอาไว้ทำงานด้วยอะไรเนี่ยฮะ
เจ๊กั้งก็จะรับแบบก็รับไม่เต็มปากประมาณว่าไม่ได้ทำเยอะอะไรขนาดนั้น
ส่วนหนึ่งที่ทำเพราะว่าฟ้าขโมยเงินกับเวลาฟ้ามาอยู่ใกล้ๆเจ๊
อวัยวะเพศจะแข็งเหมือนกับมาคิดอะไรเกินเลยกับเจ๊
ข้ออ้างตรงนี้คนก็พูดถึงเยอะนะ
เขาถามเจ๊ไงว่าทำไมต้องไปโอ้โหไปฟาดไปตีเอาที่อวัยวะเพศของฟ้า แต่ฟ้าเขาบอกว่า
ปัสสาวะ คือแหมด้วยความเคารพนะท่านผู้ชมครับบางทีผู้ชายเนี่ยผู้ชายอย่างเรารู้กันอยู่แล้ว ใช่ค่ะ
ตั้งแต่อยู่ที่บ้านเจ๊กั้งนะ สะบักสะบอมขนาดนี้โดนอะไรบ้างนะคุณเขียนมาสอนให้กินขี้ หมา ขี้น่ กฉี่หมาฉี่แมวต้องเอาดูดมาให้หมดถ้าเกิดเก็บไม่เกลี้ยง ค่ะ กินฉี

ผู้ชายที่ไหนมันจะไปมีอารมณ์ทางเพศ

ไปเจอแบบโอ้โหเจอเจแล้วแบบ

คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาบอกว่าเหมือนกับว่า
ไม่แน่ใจว่าน้องฟ้าดวงตาที่มันปิด
ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่าด้วยซ้ำ

พี่หนุ่มกัญชัยบอกว่าตาข้างหนึ่งเขามองไม่เห็น
ใช่เนี่ยมันจะมีฝั่งหนึ่งที่ปิดอยู่อะค่ะ

ความบาดเจ็บตามร่างกายเต็มไปหมดอย่างนี้

ใช่ไหมเขาก็มีสิทธิ์จะชี้แจงแก้ต่างอะไร

เพราะตอนนี้ตำรวจคุมตัวแล้วฝากขังแล้วนะฮะ
ไม่มีญาติมาขอประกันตัวนะครับท่านผู้ชมครับ

สพอินบุรีหน่อยสิบโมงเช้าวันนี้

ได้คุมตัวเจ๊กั้ง
นางสาวในประพรเนธบุตร

ในอ้วนคือนายสลาวุฒิบุญคง
ออกจากโรงพักษพอินบุรีนะครับ
เพื่อนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสิงห์บุรี
ทั้งคู่ก็สีหน้าเคร่งเครียดแล้วฮะ
แล้วก็เหมือนที่เมื่อสักครู่นี้

กับร่างกายแล้วก็จิตใจของเขา
วันเนี่ยถูกคุมตัวอยู่ที่สพอินบุรีนะครับ

มายื่นเรื่องขอประกันตัวเลยนะฮะ

ทั้งเจ๊กั้งแล้วก็ในอ้วนนะครับ

เพื่อไม่ให้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นตามมาระหว่าง
คุมขังที่สพอินบุรี มีญาติสองคนที่มาเยี่ยมนะฮะ
แต่ไม่ได้ขอประกันตัวนะ ทีมข่าวก็สอบถามว่าเออเป็นยังไงบ้าง
ตอนที่ไปคุยเนี่ยเจ๊กั้งเป็นยังไงเครียดไหม ญาติบอกสั้น

มาประกันตัวเขาปะจะประกันไหม ไม่ประกัน คนอย่างว่าเนี่ยก็ต้องมีเครียดนะ อืม
ทีนี้ก็ต้องไปรอดูในชั้นการฝากขังที่ศาลนะฮะ
ระหว่างการส่งฟ้องอายการหรือว่าชั้นศาลต่อไปว่าจะมีญาติมาขอประกันตัวเจ๊กั้งกับนายอ้วนหรือเปล่า
ค่ะ ส่วนวันนี้พี่ชายของฟ้านะครับพี่ชายก็คือจรนะครับ
จรได้พาฟ้า มาพร้อมกับทนายแล้วก็ตำรวจด้วยนะครับ
มาประชุมกับส่วนราชการที่ห้องประชุมของพม ที่ศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลือดูแลเยียวยาฟ้านะครับ
แล้วก็มีภาพช่วงที่ญาติญาติที่เขาทราบข่าวนะ
นี่ฮะญาติยาดของฟ้าที่เขารู้ข่าวเนี่ย
วันนี้เขามาหากันมารอกัน
พอเจอกันเนี่ยโอ้โห นะทั้งกอดทั้งหอม
บางคนบอกโอ้โหทีแรกดูข่าวคือไม่ได้เจอกันนานนะ
ทีแรกดูข่าวทางโทรทัศน์เนี่ย
ยังไม่คิดว่าจะคือน้องฟ้าเลย
อย่างคุณอาเนี่ยบอกอย่างน้องพี่สาวเนี่ยบอกมีอาโทรมาบอก
บอกนี่นี่คือฟ้านะนี่คือญาติเรานะ

ฮะ แต่เขาเสียนานแล้ว ไม่เจอน้องเลยคือเจอตั้งแต่สามสี่ขวบได้ แล้วมา
ใจมากตอนแรกยังไม่รู้ว่าเป็นน้อง

ถึงได้รู้ว่าเป็นฟ้าตกใจ แล้ววันนี้ก็มารอ มารอค่ะมารอ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปที่บ้านของเจ๊กั้ง ครับ
เราส่งคุณปียชาติคงถิ่นนักข่าวของเราไปนะคะ อ่า
บ้านของเจ๊กั้งก็คือที่ที่ฟ้าไปอยู่ไปทำงานแล้วก็โดนทารุณนะคะ
ครับ มีคนงานอยู่ประมาณสามสี่คนในบ้านก็ปล่อยสุนัขออกมาวิ่งเล่น
มีทั้งพันธุ์ไทยมีทั้งพุดเดิ้ลมีทั้งไซบีเรียน
ไซบีเรียนจะอยู่ในบ้านนี่เป็นห้องแอร์นะ
ทีมข่าวคุยกับแม่ของคนงานที่อยู่ในบ้าน
คือพอฟ้าไม่อยู่เนี่ยแล้วก็เจ๊กั้งโดนจับเนี่ย
ลูกสาวเขาก็เลยมาดูแลรับช่วงต่อเดี๋ยวลองฟังเสียงคนงานในบ้านเจ๊กั้งดูหน่อย
ลูกสาวนี่ทำงานที่นี่นานยังครับ ไม่นานอะ เพิ่งมาทำได้ไม่กี่เดือน
อืม ทีนี้ก็ต้องมารับช่วงต่อจากฟ้า ก็ต้องยังคงยัง อืมมีหมาหรือมีแมวอีกไหมฮะ
มี ไม่รู้อะไม่กี่ตัวมั้ง แมวกี่ตัวป้า แต่จะเยอะเนี่ยจะเป็นหมา
มีทุกคันเลยไหมเนี่ย อืมนี่นะคะก็มีคนมารับช่วงต่องานของฟ้า

แต่ก็แอบเป็นห่วงเหมือนกันนะคนที่มาทำงานที่บ้านหลังนี้
ไม่รู้ยังไงนะก็ฝากเจ้าหน้าที่ดูหน่อยก็แล้วกันครับ
ทีมข่าวได้คุยกับชาวบ้านที่เคยมีปัญหากับเจ๊กั้ง เออ
เล่าให้ฟังว่าโอ้โห ที่ผ่านมาเป็นสิบปีเพิ่งจะเห็นฟ้าเอาสุนัขมาวิ่งตามถนน
แล้วก็ไปอึไปฉี่ในที่ดินที่เขาดูแลจนมีปัญหากัน
กั้งก็มักจะส่งลูกน้องมาขู่ชาวบ้านก็ไม่กล้ายุ่งด้วย
ถึงแม้ว่าจะเห็นว่าในฟ้าถูกทำร้ายเป็นประจำแต่เจ๊กั้งอ้างว่า
มีญาติเป็นอดีตในตำรวจระดับผู้บังคับบัญชาจังหวัดเจ๊กั้งอ้างแบบนี้
เขาเนี่ยใช้อิทธิพลเอาหมาไปขี้ประจำน้าบอกก็ไม่ฟัง
ทุกรูปแบบอิทธิพล
คนในหมู่บ้านนี้ไม่มีใครทะเลาะกับเขาหมดอะ
เขารู้กันหมดอะเห็นหมดอะ นี่บางครั้งทุบตรงหน้าศาลพระภูมิเนี่ย
ทุบไฟฟ้าเห็นกับตา
คนเขาเห็นเยอะแต่เขาไม่อยากพูด
ส่วนคนงานที่เคยทำงานในบ้านเจ๊กั้ง
เราไปคุยมาค่ะเขาบอกเนี่ยลาออกไปห้าปีได้แล้ว

พูดเพราะด้วยตั้งใจทำงานด้วย
พอเห็นข่าวว่าฟ้าโดนทำร้ายตกใจมาก
อดีตคนงานบอกเลยว่าถ้าถามว่าจะกลับไปไหม
กลับไปทำงานกับเจ๊กั้งไหมทุกคนสายหัวนะคะ
บอกไม่เอาแล้วอะไม่มีใครอยากจะกลับไปทำงานกับเจ๊กั้งอีกแล้ว

รู้เมื่อวานนี้เนี่ย กับ สภาพเป็นยังไงบ้าง
เปลี่ยนไปเยอะไหมจากเด็กหนุ่มคน
เยอะมาก แต่ที่เขาที่ปกติที่ฉันอยู่น่ะนะ
เขารูปร่างดี รูปร่างดีรูปร่างเกลี้ยงเก่าไม่อะไร
มันก็ทำงานดี
พูดเพราะไหมนิสัยดีไหม
นิสัยดีพูดเพราะ
เรียกอย่างเงี้ย เรียกไม่มีไอ้นั่นหรอกครับแต่มันครับทุกคำ
พักหลังนี่ฉันออกมาแล้วฉันก็ไม่รู้เขาว่าเขาเป็นยังไง
ไม่เคยไปเลยไม่ตั้งแต่ออกมาก็ไม่เคยไปเหยียบเลย
ไม่เคยไปเหยียบเลยไม่เคยไปอะไรไม่เคยไปเหยียบ
โอ้โหแล้วยิ่งทีมงานของเราค้างภาพซ้ายมือเอาไว้อะ
ยิ่งใจหายแล้วก็น้ำตาจะไหลจริงนะ

ฟ้าตอนอายุสิบห้าสิบหกคือเป็นเด็กหน้าตาน่ารักมากเลยอะ
เห็นไหม ดูสิเป็นเด็กหน้าตาน่ารักคนนึงเลยอะ

แล้วดูสิดูทุกวันนี้ของเขาในวัยยี่สิบเก้าปีคุณผู้ชม

โอ้โหเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามบ้านเจ๊กั้งอะ
ครับบอกสงสารฟ้าจับใจเลย
คือตอนแรกบ้านเจ๊กั้งก็ไม่ได้มีหมาเยอะขนาดนี้นะ
แต่หมามันก็ออกลูกออกหลานมาเรื่อยสามสิบกว่าตัว

แต่พักหลังหลายตัวเขาก็ให้ข้างใน

คือแบบว่า ยังไงอะครอบครัวคนเดียวเลี้ยงหมาไปสามสิบตัว

เป็นหนูอะห้าหมื่นหนูก็ไม่เอา

มันเกินความสามารถของเด็กคนนึง
หนูรู้ว่าเขาก็ไม่เด็กแล้วนะเขาก็จะสามสิบแล้ว

ก็อย่างว่าเนอะพี่คนที่มันไม่มีทางไปอะ
ยังไงก็ต้องอยู่ออกไปกี่ครั้งเขาก็ตามกลับมาได้
ท่านผู้ชมเป็นห่วงน้องฟ้ากันเยอะเหลือเกิน

เชื่อว่าหลังจากนี้เนี่ยน้องฟ้าน่าจะกลับมายิ้มได้

เดี๋ยวเราจะตามเรื่องของการให้ความช่วยเหลือน้องไฟล์

ทุกอย่างเลยนะ ร่างกายจิตใจหรือว่าทางคดีความนะครับ ใช่ค่ะ